เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านหมูกระทะที่จังหวัดระนองนะฮะที่มีคนโพ
เอาไว้ว่าโอ้โหลูกหลานของเขาเนี่ยถูกพนักงานที่ร้านตอนที่เอาหมูกระทะเอามาวางเอามาตั้งเนี่ย มันเอียง แล้วน้ำเนี่ยมันกระเด็นลวก อืม
เจ็บไปหมดเลยอะ นะแล้วข้อมูลของคนที่โพสต์เนี่ยเขาก็อ้างประมาณว่าเจ้าของร้านบอกว่าเดี๋ยวขอจ่ายห้าพันแล้วกัน อยากได้มาก ค่ะ
คนนี้ไปฟ้องเนี่ย มันจะไม่ได้สักบาทหนึ่งนะ แล้วผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วย ต้องออกรอบตีกอล์ฟกับผู้ว่า นี่ฮะ อืมโอ้โห
แล้วดูบาดแผลของน้อง ขนาดเราเบลอภาพนะคะยังเห็นแผลแบบ น้ำซุปหมูกระทะ ลวกอะฮะ
วันนี้เขาไปเจอไปเคลียร์กันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตกลงเจรจากันได้ว่ายังไงเนี่ย
ชื่อหนุ่ยซาตานวันดาวโกมาซุมระนองคลับ

บอกว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นกับหนูน้อยวัยสองขวบ
โดนน้ำซุปหมูกระทะราดเข้าเต็ม
โดยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
น้องที่บาดเจ็บเนี่ยเป็นหลานเองนะฮะหลานของคนโพสต์เองนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งเมื่อค่ำวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม
สาเหตุก็คือตอนนั้นเด็กของร้านหมูกระทะ
นำกระทะมาวางบนเตาโต๊ะที่เขานั่งแต่กระทะมันไม่เรียบ
ทำให้กระทะเนี่ยมันเอียงแล้วน้ำซุปมันก็หกหกแล้วมันก็ลวกเด็ก
ตามภาพที่เห็นนี่ฮะคนโพสต์เนี่ยเขาบอกว่า
ก็แจ้งให้ทางร้านเนี่ยออกมารับผิดชอบแล้วเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางร้านหมูกระทะเสนอว่าจะให้เงินชดใช้ ห้าพัน บาทกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็จบกันไปนะ แต่ถ้าไม่อยากจบก็ไปแจ้งความเอา
แต่ทางคุณคงไม่ได้อะไรสักบาทหนึ่งหรอก นี่อันนี้เขาอ้างว่าทางร้านพูดอย่างนี้ ค่ะ
ที่สำคัญก็คือมีคำพูดของเจ้าของร้านเนี่ย พูดกลับมาประมาณว่า
ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะเพราะว่าต้องออกรอบตีกอล์ฟกับผู้ว่า
โอ้โหนี่ฮะเขาเลยต้องพาน้องไปโรงพยาบาลนะครับ
เขาก็พาน้องไปโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ถามว่าถ้าเป็นลูกเป็นหลานคุณเนี่ย
คุณจะทำยังไงนะครับหลานเจ็บขนาดนี้คุ้มไหมกับเงินห้าพันบาท
มารักษาพยาบาลมาโรงพยาบาลเนี่ยต้องนอนห้องพิเศษคืนละพันกว่าบาทนะ
คือไม่ใช่ว่าอยากสบายนะแต่ไปนอนห้องรวมเตียงรวมไม่ได้
เพราะมันเป็นอาการลักษณะบาดแผลแบบนี้มันต้องป้องกันการติดเชื้อ นะครับ
ไหนจะค่ายาค่าหมออะไรอีกเยอะแยะไปหมด พร้อมกับทิ้งท้ายนะครับว่าเจอตอเลยเรา
เพราะเจ้าของร้านเขาบอกว่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างต้องออกรอบตีกอล์ฟกับผู้ว่าเป็นประจำ
แล้วก็ได้อัปเดตอาการล่าสุดของหนูน้อยคนนี้นะครับบอกว่ากลางคืนเนี่ยเจ็บแผลไม่ค่อยได้นอน
เช้าเช้าก็พอหลับได้ เวลาที่เจ้าหน้าที่มาทำแผลให้นี่ร้องลั่นโรงพยาบาลเลย
แต่ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับฟังทางอีกฝ่ายด้วยนะครับทางเจ้าของร้านนะครับ
เจ้าของร้านหมูกระทะร้านนี้ที่ถูกพาดพิงถึงนะครับเขาชื่อว่านายอุดมปัญจสุภรักษ์นะครับ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับเด็กเนี่ยนะก่อนหน้านี้ตกลงกันว่าจะช่วยค่ารักษาพยาบาลเด็ก ห้าพัน บาท
แต่ต่อมาเนี่ยทางผู้ปกครองเด็กมาบอกว่าไม่ขอรับ เพราะไปปรึกษากับทางบ้านมาแล้วนะครับ
ในครั้งแรกอีกฝ่ายไม่ได้เรียกเป็นจำนวนเงินด้วยนะบอกว่าแล้วแต่ช่วยก็เห็นเด็กแล้วสงสารก็บอกว่าถ้าช่วย ห้าพัน บาทเนี่ย โอเคไหมไหวไหม
ทีแรกก็คิดว่าโอเค แต่พอกลับมาอีกครั้งหนึ่งบอกไม่โอเค ก็เลยไปไกล่เกลี่ยที่โรงพักสพเมืองระนองนะ
ยินดีที่จะช่วยเหลือค่าชดใช้ให้แต่มันต้องคุยกันให้เข้าใจอันนี้เจ้าของร้านเขาบอก เอากันให้เคลียร์ว่าจะ เท่าไหร่อะไรยังไง ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปโพสต์ผ่านสื่อออนไลน์แล้วทำให้เขาเสียหาย คำพูดที่บอกว่าผมไม่ค่อยว่าง
เพราะว่าต้องออกรอบตีกอล์ฟกับผู้ว่าเจ้าของร้านปฏิเสธว่าไม่จริงนะครับ
พูดแค่ว่าเพิ่งไปตีกอล์ฟกับนายมาแค่นั้นเอง ไม่ได้พูดว่าไม่ค่อยว่างต้องไปออกรอบตีกอล์ฟกับผู้ว่า
เอาเป็นว่าทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันที่สพเมืองละนองแล้วนะครับ
ล่าสุดตกลงกันได้ด้วยดีนะครับลงนามบันทึกข้อตกลงต่อหน้าตำรวจเรียบร้อยนะฮะ
โดยทางเจ้าของร้านหมูกระทะเนี่ย ตกลงว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางผู้ปกครองของเด็กที่บาดเจ็บ เป็นเงิน สี่หมื่น บาท ค่ะ
นี่ฮะเขาก็เจอกันเรียบร้อยทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็ต้อง ระวังนะ น้ำ ซุปหมูกระทะนี่นะ ส่วนค่ะนะ คะ จริงๆต้องระวังค่ะไปกินทีไรเหมือนปิ้งย่างเวลาเขา โอ้โหถือถ่านมาเนี่ยนะต้องแบบ หลบกันอย่างดี นะ ครับ ใช่ไหม เออ